วัดบ้างไหมล่ะ ปกติแล้วผมไม่ได้
ไม่ได้ชอบวัดมากเท่าไหร่นัก แต่วัดนี้คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ยอมรับตามตรงสวยจริง
วัดบ้านเด่นครับเขาบอกว่าสวยที่สุดในล้านนา
เมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมครับนี่แหละฮะวัดบ้านเด่นหรือชื่อเต็มคือ
วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงที่เชียงใหม่ครับ
ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ประณีตงดงามสไตล์ล้านนาเลย โอ้โห งามจับใจจริงๆ
ที่สำคัญวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของ สิบสอง พระธาตุประจำปีเกิด
ส่วนนี้ฮะอย่างที่บอกไปองค์พญานาคาราชสีชมพูซ้ายมือ
สีเขียวขวามือครับใหญ่โตและสวยงามแล้วก็มีนกหัสดีลิงคู่ขนาดใหญ่
เดี๋ยวจะเห็นนะนี่ฮะนี่คือนกหัสดีลิงคู่ขนาดใหญ่ครับ
โอ้โหงานเขา ละเอียด จริง ๆแล้วก็สิบสองพระธาตุประจำปีเกิด สีสวยจริงๆนะเออ
พี่เบิร์ตปีอะไรฮะชวดฉลูขานเถาะ เถาะครับ
ก็สามารถไปไหว้ที่วัดแห่งนี้ได้หมดเลยครับ
ได้ครบทุกปีภายในวิหารและเรือนไม้ทรงล้านนา
เข้าไปหน่อยนะฮะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่
ศักดิ์สิทธิ์และงดงามใช่ครับ
โอ้โห ย้อนดูประวัติของวัดนี้หน่อยคุณผู้ชม
แต่เดิมเนี่ยชื่อวัดศรีบุญเรืองสร้างมาเป็นร้อยปีละ
ครับ ภายหลังครูบาเทืองนาถศรีโลเจ้าอาวาส
ท่านได้บูรณะขึ้นมาใหม่ครับตามสถาปัตยกรรมไทยล้านนา
จนสวยงามเต็มเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์
และก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่และต่างพื้นที่อีกด้วย
น่าไปจริงนี่นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ใครชื่นชอบวัดสวยสถาปัตยกรรมล้านนาสวย
อยากให้ไปจริงวัดบ้านเด่นที่เชียงใหม่ครับ
ขนาดดอมเนี่ยไม่ค่อยเข้าวัดเพราะว่าร้อน
เวลาเข้าเนี่ยนี่ยังชอบวัดบ้านเด่นเลย